ผู้ชมครับดูความคืบหน้ากรณีสมาชิกอบตอีปันที่สุราชธานีนะครับ
คือนายบุญธรรมพุทธสุขาอายุห้าสิบสามปีถูกยิงเสียชีวิต
ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนวันก่อน
คือออกจากร้านข้าวต้มขับรถกระบะออกมาเนี่ยนี่ฮะ
แปดนัดน่ะ มีรถขับไล่ตามประกบแล้วก็รัวยิงใส่เข้าไป อืม
เสียชีวิตอยู่คารถ คือวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครนะ ค่ะ
อืม แต่ตำรวจก็พยายามเร่งติดตามหาเบาะแสอยู่นะครับ
ท้องที่สพพระแสงนะฮะชุดสืบสวนภูทรสุราธานีด้วยนะครับ
ที่กำลังเร่งสอบปากคำพยานแวดล้อมแล้วก็หาพยานหลักฐานต่าง
ตำรวจเนี่ยตรวจสอบอย่างละเอียดนะฮะกล้องวงจรปิดที่เราได้ดูตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ตำรวจย้อนดูวงจรปิดอย่างละเอียดอีกรอบนะฮะ นี่จะเห็นว่ารถของนายบุญธรรมผู้ตายขับผ่านบ้านหลังหนึ่ง
ออกจากร้านข้าวต้มแล้วขับผ่านบ้านหลังนี้ ก่อนจะถูกยิงหนึ่งนาทีนะฮะ
ก่อนที่จะถูกยิงที่ขับผ่านไป ถ้าสังเกตว่าผู้ตายที่ขับรถกระบะออกไปเนี่ย
จะมีการแตะเบรก ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ขับไปแล้วก็วีดีโอคอลคุยกับเพื่อนสาวคนสนิทที่ชื่อปลาไป
แล้วในวงจรปิดจะเห็นรถเก๋งคันหนึ่งขับตามมา
ทีแรกตำรวจบอกคิดว่าเป็นรถเก๋งนะครับแต่หากหยุดภาพดูแล้วสังเกตชัด
ชัด
ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะถูกยินนะครับแล้วในวงจรปิดจะเห็นรถเก่งคันหนึ่งขับตามมา
ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะถูกยินนะครับแล้วในวงจรปิดจะเห็นรถกระบะลักษณะคล้ายอิลซูซูสเปจแคปสีขาวที่ขับตามรถคนตายนะครับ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
ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะถูกยินนะครับแล้วในวงจรปิดจะเห็นรถกระบะลักษณะคล้ายอิลซูซูสเปจแคปสีขาวที่ขับตามรถคนตายนะครับ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะถูกยินนะครับแล้วในวงจรปิดจะเห็นรถกระบะลักษณะคล้ายอิลซูซูสเปจแคปสีขาวที่ขับตามรถคนตายนะครับ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่ชุดสืบสวนบอกทีมข่าวนะฮะ

แล้วก็ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านปลายสายอำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานี
ผู้ใหญ่สิทธิชัยตุลพันธ์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่เขยของผู้ตายด้วย
ผู้ใหญ่สิทธิชัยบอกว่าตัวของ นายบุญธรรมผู้ตายเนี่ย
แต่งงานอยู่กินกับน้องสาวของผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่นี่เป็นพี่เมียนะฮะ
ส่วนผู้ตายนี่เป็นน้องเขยนะครับ ผู้ใหญ่สิทธิพันธ์บอกว่า
นายบุญธรรมผู้ตายเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับน้องสาวของผู้ใหญ่มายี่สิบกว่าปี
มีลูกสาวด้วยกันสองคนลูกโตหมดแล้วไปทำงานที่กรุงเทพหมดแล้ว
ที่ผ่านมาน้องเขยก็เป็นคนตั้งใจทำมาหากินดีมีทำสวนยางพาราทำสวนปามด้วย
แล้วก็เป็นสมาชิกอบตอีปันในพื้นที่ด้วยเป็นสมาชิกอบตมาสิบเอ็ดปีแล้ว
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครนะฮะญาติพี่น้องหรือว่าคนอื่นเป็นคนพูดจาดี
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถูกขับรถตามประกบไล่ยิงจนเสียชีวิตเนี่ย
มันเกิดจากอะไร ผู้ใหญ่บอกไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ผู้ใหญ่สิทธิชัยก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ถูก สภาพจิตใจคนในครอบครัวตอนนี้ทุกคนต่างโศกเศร้าเสียใจ
โดยเฉพาะภรรยาของผู้ตายที่เป็นน้องสาวของผู้ใหญ่
แล้วก็ลูกสาวอีกสองคนของผู้ตายทุกคนสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
โดยศพของน้องเขยกำหนดจะชาปนกิจวันจันทร์หน้านะครับ

ก็เสียใจก็ร้องหนักตั้งแต่วันโน้นนะเป็นลมมาหลายครั้งนะ
ผมก็จะวิ่งจัดการอยู่ไม่มีเพราะเขาก็อยู่ปกติแบบนี้ก็อยู่กัน
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครมันก็งงอยู่เหมือนกันในเรื่องตรงนั้นอะ
ตอนนี้ก็รอทางตำรวจอย่างเดียวว่าเขาจะ สรุปคดีไปยังไง
ขณะเดียวกันนะครับทางรองประธานสภาอบตอีปันที่อำเภอพระแสงสุราชธานีนะครับ
ก็คือนายพัฒนาชัยจันเพชรนี่เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตายนะครับ

บอกว่าจริงแล้วเขากับนายบุญธรรมผู้ตายเนี่ย
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็มาเป็นสมาชิกอบตอีปันด้วยกันทำงานด้วยกันสนิทสนมกัน
อย่างภรรยาของผู้ตายเขาก็นับถือเหมือนพี่สาวแท้คนหนึ่ง
คือตัวเขาเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นอะไรเลยนะครับ
แต่จะเป็นประเด็นอะไร คุณพัฒนาชัยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นิสัยส่วนตัวของผู้ตายเป็นคนดีเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน ไม่มีศัตรูกับใคร
ส่วนเรื่องชู้สาวความเจ้าชู้อะไรเนี่ย เรื่องนี้มันก็เป็นธรรมดาของผู้ชาย
เพราะตามรายงานข่าวบอกว่าคุณบุญธรรมที่เสียชีวิต เขาพูดคุยอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อปลาก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตก็ไปนั่งกินข้าวต้มด้วยกัน
แต่กินรวมกันหลายคนอยู่กันหกคนด้วยกัน
ขณะเดียวกันนะครับ คุณพัฒนาชัยบอกว่า เรื่องความเจ้าชู้ของผู้ตายไม่เคยทำความเดือดร้อนให้กับครอบครัวคนอื่นนะฮะ
เรื่องสังสรรค์ดื่มกินเขาก็มีปกติไม่ใช่นักดื่ม ไม่เคยดื่มจนเมาขาดสติที่เห็นในรถมีขวดเหล้าที่เป็นขวดสุราแบน ที่ดื่มไปแล้วแล้วตกอยู่ในรถ
แน่นอนครับ เพราะทุกคนที่อยู่อบตคือที่องค์การบริหารส่วนบริปันจะเป็นเพื่อนกันหมด
จากการสอบสวนของตำรวจนะครับพบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ
นายบุญธรรมผู้ตายไปนั่งกินข้าวต้มที่ร้านข้าวต้มกับเพื่อนรวมทั้งหมดหกคนนะครับ
มีผู้หญิงสามผู้ชายสามนะฮะ ซึ่งตัวของผู้ตายนั่งติดกับหญิงสาวคนสนิทที่ชื่อปลา
หญิงสาวคนนี้อายุสามสิบแปดปีนะครับไปที่ร้านข้าวต้มตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
จากนั้น สักประมาณห้าทุ่มกว่าเนี่ยนายบุญธรรมก็ขอตัวออกมาก่อน
บอกว่ามีประชุมในตอนเช้าก็เลยขับรถออกมาจากร้าน นี่นะฮะ ค่ะ
ส่วนหญิงสาวคนสนิทเนี่ยเขากลับกับเพื่อนของเขา
เจ้าของร้านบอกว่า ระหว่างที่อยู่ที่ร้านไม่มีการทะเลาะอะไรกันนะครับ
ตัวของปลาหญิงสาวคนสนิทของผู้ตาย เจ้าหน้าที่บอกว่าเท่าที่ทราบข้อมูล
เขาคบหาพูดคุยกันมาแปดปีแล้วนะฮะ ก่อนจะไปจากร้านเนี่ย
ปลาเนี่ยยังบอกผู้ตายบอกให้ขับรถกลับบ้านดีนะ
หลังจากออกจากร้านข้าวต้ม ปลาเองก็ กลับไปกับเพื่อนอีกคนนึง
ผู้ตายขับรถกลับบ้านคนเดียวระหว่างทางเนี่ย
ก็วีดีโอคอลคุยกับปลาด้วยตอนที่ขับรถไป แล้วก็มีเหตุถูกยิงเกิดขึ้น
ตำรวจก็เชิญตัวไปให้ปากคำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
เราก็พยายามติดต่อสอบถามหาเบาะแสของปลา
เพื่อจะพูดคุยสอบถามเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ ยังติดต่อไม่ได้เหมือนกัน เห็นบอกอยู่ที่สพพระแสงกำลังสอบปากคำกันอยู่ ค่ะ
บอกว่าก็เคยทำงานร้องเพลงที่เดียวกันแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมาก
ปลาเองเขาจะเทียวไปเทียวมาระหว่างอำเภอพระแสงกับอำเภอเคียนซา
นี่นะฮะ อ้าวเดี๋ยวต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ